ปีนะคะแกรมมี่อากงอากูมากันเพียบค่ะ
ให้ทายอายุเท่าไหร่ ใช่ พี่เบิร์ตใช่ไหม สักหกสิบต้น
ผิดเท่าไหร่สิบหกแกบอกแกกลับเลข
ค่ะคุณผู้ชมปีนี้ปังมากนะคะถามถึงเคล็ดลับความหล่ออารมณ์ดีค่ะ
ที่สำคัญพี่เบิร์ตบอกว่าไม่เล่นโซเชียลนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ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

ถ้าต้องตึงก็คือหูครับ ไม่ได้ครับ

เวลาไงคือทำไม่เป็นอะเห็นไหมที่เวลาพี่เบิร์ดไลฟ์ก็เป็นกดไม่ถูกเลยไม่กดอะไร
ดีจริงนะคะ เราต้องห้ามคิดว่าเราแก่ใช่ไหมพี่แจ๊คอย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่า
เด้งเด้งเด้งเด้งตลอดเวลาเด้งอะไรพี่แจ๊ค เด้งหมายถึงว่าออกกำลังกาย

ปีหน้าพี่เบิร์ตจะเล่นละครเวทีด้วยนะ

อนะคะพูดถึงพี่เบิร์ตก็ต้องพี่ใหม่ก็มานี่

ที่สำคัญดังมากแม่ย้อยร้อยแรงม้า
ไม่ได้ดังแค่เมืองไทยไปเมืองนอกคนทักกันหมด
ชงแฟชั่นฮิตไปยันหยกเลยค่ะ
ที่สำคัญค่ะนี่แฟนมาด้วยนะคะพี่บัว
บมาสิบเอ็ดปีเห็นบอกว่าจะไปสร้างบ้านที่เขาบอกว่าเป็นเรือนหอเนี่ย
ใกล้บ้านคุณแม่เห็นบอกว่าจะขึ้นบ้านใหม่ปีหน้าแล้วด้วย

ไปฟังพี่ใหม่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลย

มันไม่ได้ไม่ได้แค่จำได้เขาเล่ากันว่า

คือกลายเป็นว่าเขาบอกไปจัดจำหน่ายกัน
ทุกคนจะต้องซื้อหยกจะแต่งตัวเหมือนย้อยประมาณปีหน้าต้นปี
ค่ะก็เดี๋ยวอาจจะได้เห็นภาพอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็บ้านเล็กแบบอย่าไปคิดมากก็ไม่กล้าเชิญนักข่าวหรอกค่ะ
พูดไปเรื่อยเพราะเดี๋ยวพอไปถึงว่าทำไมมาอยู่แค่นี้เองอะไรเงี้ย น่ารักเอ็นดูพี่ใหม่นะคะ ก็น่ารักกันไปเดี๋ยวรอดูภาพทางโซเชียลละกันนะคะ